เอาหลากหลายเมนูพูดถึงเรื่องอาหารการกินเราก็อย่าหยุดเลยดีกว่า
ยังมีเมนูแซ่บรอคุณผู้ชมอยู่นะคะ
และอย่างที่พวกเราเนี่ยเกริ่นไปแล้วว่าเมนูธรรมดาเนี่ยตลอดข่าวไม่ค่อยอยากจะเล่าให้ฟังหรอก
เพราะว่าเมนูที่จะเล่าให้ฟังมันเป็นเมนูที่แบบฟังชื่อแล้วก็ตกใจแล้วอะ
ฮะจริงเหรอคะเดี๋ยวก่อนซ้อม เขายังไม่ได้พูดน้องใบตอง
พร้อมยังพร้อมยัง เมนูไก่ย่างหมักชีมดแดง พร้อมแล้ว
ฉี่มดแดง เฮ้ยฉี่มดแดงเนี่ยนะ ตกใจจริง
จริงนี่แหละคุณหน้าตาของไก่ย่างหมักฉี่มดแดง
ดูสิครับมันยังมีมดดงมดแดงเกาะอยู่ตามตัวของไก่
ตีเลยว่ามดแดงฉี่ไว้จริง
คือไม่ใช่ว่าทำเสร็จแล้ววางเอาไว้มดมันขึ้นนะ
ไม่ใช่แบบนั้นนะ เป็นสูตรเขาจริงใช่ไหม?
เป็นสูตรของเขาเลยเป็นของดีของเด่นของชาวชุมชนวังสวรรค์จังหวัดขอนแก่นนะจ๊ะ ครับ
เขาว่ากันว่าเมนูนี้เนี่ยขายดิบขายดี
การันตีรับประกันความอร่อยเลยนะคะ

ไก่ย่างหมักฉี่มดแดง
พูดถึงทุกวันนี้ไม่ได้หาทานง่าย
หลายที่เนี่ยเขาไม่ได้ทำกันนะเขามีบางพื้นที่เท่านั้น
สูตรเด็ดเคล็ดลับนั่นก็คือ
การที่นำสมุนไพรพื้นบ้าน

ไม่ว่าจะเป็นคาตะไคร้ใบมะกรูด

เพื่อให้เครื่องเทศเข้าไปในเนื้อไก่
และจากนั้นค่ะก็จะนำไปซุกไว้กับ
มดแดงทั้งรังเลยคุณชนะคุณใบตอง

โดนมดแดงรุมกัดทั้งรังอะ

ไม่ได้รู้สึกรู้สาอะไรแล้วไก่ขึ้นสวรรค์ไปแล้วนะคะ
ก็ต้องพลีไก่นี้ให้กับมนุษย์ได้กินกันค่ะ
พอเอาไก่นี้ไปซุกกับรังมดแดงนะคะ
มดแดงมันก็จะไปกินนั่นแหละแล้วมันก็จะฉี่ไว้
แล้วฉี่มันก็จะทำให้มันมีรสชาติคุณผู้ชมมันก็จะเปรี้ยวหน่อย
และอีกเหตุผลหนึ่งชาวบ้านเขาบอกว่ามดแดงนี่นะ
มันเป็นยาบำรุงร่างกายชั้นดีของคนเท่าคนแก่เลย
ที่ผ่านมานี่นะคะได้นำมาทำเป็นยา
แล้วก็นำมาเป็นส่วนผสมของอาหารหลายอย่าง
พวกต้มส้มของชาวอีสานเนี่ย
ซึ่งนี่แหละค่ะก็เป็นอีกหนึ่งเมนู
แล้วก็เป็นสูตรเด็ดเคล็ดลับที่ชาวบ้าน
หวังว่าเขาเอามาทำไก่ย่างหมักฉี่มดแดงนะคะ
และก็ตามความเชื่อของประชุมชนในพื้นที่นี้นะคะ
เขาถือว่าเป็นเรื่องที่สืบทอดกันมาแหละ
การที่ให้มดแดงเนี่ยได้แทะได้กัดหรือว่า
ฉี่ลงไปในตัวไก่เนี่ยนะคะมันจะทำให้เกิดความนุ่มความหอม
ทำให้รสชาติอาหารออกมาอร่อยอีกแบบหนึ่ง
แล้วก็เป็นการสร้างเสน่ห์สร้างเอกลักษณ์ให้กับอาหารประจำถิ่นของชุมชนบ้านบางว่าได้เป็นอย่างดี
จังหวัดขอนแก่นไม่ใช่แค่ไก่ย่างเขาสวนกวางนะจ๊ะ
ไก่ย่างหมักฉี่มดแดงก็ขึ้นชื่อด้วยเช่นกัน โอ้โหนี่มดแดงเต็มไปหมดเลย
ไม่ต้องเกาะแข้งเกาะขาแล้วนะอันนี้ไปเกาะไก่แล้วเราก็กินกันได้หมดเลยนะ
บางคนอาจจะแบบอุ๊ยมดมันจะกินได้ยังไง กินได้ค่ะมันแซ่บ
ปรี้ยวนิดนะคุณผู้ชมไม่ต้องกลัว เออมาเลยข้อความนี้นะคะ
ไข่มดแดงจ้า อออนออ้นออ้น ก้อยไข่มดแดง
คือเอาจริงนะปกติเราจะได้ทานแต่ไข่มดแดงถูกไหม เออแต่กินมดแดงเป็นตัว ใช่
ตัวเนี่ยจริงเขาก็ทานกันแต่อาจจะไม่ได้เป็นที่นิยมมากนักเท่าไหร่
มันจะเปรี้ยวคือตัวมดแดงมันจะเปรี้ยวแต่ถ้าไข่มันจะมันค่ะ
ก็แล้วแต่คนจะชื่นชอบกันไปแต่ว่าอันนี้เป็นอีกหนึ่งเมนูที่เชื่อว่าหลายคนยังไม่เคยได้ลอง
แล้วมันก็ไม่รู้ว่ามีด้วยในโลกนี้ฉี่มดแดง
ใช่ที่ไก่มันเหลืองๆเนี่ยไม่ได้ว่าเหลืองเพราะฉี่ของมดแดงนะครับ คือเขาไปย่าง ไม่ไม่
ตามความเชื่อเขาแล้วก็เป็นเคล็ดลับสูตรเด็ดของชาวบ้านชาวอีสานเขาแหละใส่เข้าไป
ถ้าคุณผู้ชมยังไม่เคยลองต้องหาโอกาสไปพิสูจน์นะคะ